มากันที่กีฬาไทยกันบ้างนะครับนายสมพรใช้บางยางครับ
นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันครับว่า
ซึ่งทางสมาคมยังรอดูเงื่อนไขของประเทศเจ้าภาพครับ

สมาคมก็เตรียมเสนองบประมาณการเป็นเจ้าภาพไว้เบื้องต้นนะครับ
โดยคิดว่าทีมไทยนั้นก็มีความพร้อมอย่างแน่นอน

เพราะรัฐบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุน
แล้วก็มีต้นแบบแล้วครับจากการแข่งขันแบดมินตันสามรายการที่ประสบความสำเร็จครับ